คุณผู้ชมครับพาไปที่สมุทรปราการครับชาวบ้านเขาภาวะกันทั้งบางเลยนะฮะ
มีคนไปเดินอยู่ที่ถนนเรียบครอง
ไปเจอกล่องกล่องหนึ่งพยายามไม้ไปเขียดู

เฮ้ยมันมีเหมือนคล้ายตัวคนผู้หญิง

ฆ่าหันศพไปยัดในกล่องหรือเปล่า
ก็แจ้งกู้ภัยไปดูคุณผู้ชมไปดูซิว่ามันเป็นศพใคร
ชาวบ้านเขานี่หวัดกลัวมากนะฮะเนี่ยอะดูสิแง้มแง้ม
อยู่ในกล่องมันคืออะไรตำรวจก็ไปเป็นตำรวจสพบางพลีนะฮะ
รับแจ้งจากชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณนี้ก็เดินทางไป
เป็นถนนเรียบคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิที่ตำบลบางปลาอำเภอบางพลีสมุทรปราการ
นี่มันมีอะไรห่อห่ออยู่เป็นกล่องต้องสงสัยว่าข้างในเป็นอวัยวะมนุษย์อยู่ในกล่อง
ถูกเอาไปทิ้งเอาไว้ริมถนน นะป่อเต็กตึงก็ไปไปตรวจสอบ
ใส่ถุงมงถุงมือเอาขอจิ้มดูก่อนซิมันเป็นศพจริงหรือเปล่า
อันนี้มันอยู่ในพงยากข้างทางห่างจากถนนไม่มากเท่าไหร่นัก
พบรังกระดาษขนาดใหญ่นะฮะแล้วก็ยาวสักหนึ่งเมตรกว้างห้าสิบเซนติเมตร
แพ็คอย่างดีเลยไปวางอยู่ในป่านะฮะกู้ภัยก็ไปตรวจสอบ
แง้มดูก่อนไปเจอเส้นผมนี่เริ่มเป็นผิวหนังคล้ายกับผิวหนังมนุษย์แล้ว
อะไรบางอย่างมันอยู่ข้างในถูกห่อไว้อย่างดีคล้ายกับร่างมนุษย์
พอเปิดรังออกมาเปิดผ้าออกมาทุกคนหัวเราะเลยขำแทบกริ้งเลย
ตุ๊กตายาง แล้วดูท่าสิตุ๊กตายางของเล่นผู้ใหญ่เนี่ย
สรุปไม่ใช่ ศพ อ่า ตุ๊กตายางญี่ปุ่นไม่ใช่ศพ ตุ๊กตายางผู้หญิง
เพื่อนคู่ใจใครเนี่ยเออลักษณะเปลือยกายขาพับไปอยู่ข้างบนแบบนี้
นะฮะก็เนี่ยนอนคุดคู้อยู่ในกล่องผมยาวประบาหน้าตาสะสวยเชียนอน
มันอยู่ในลังกระดาษเขาบอกมากู้ภัยเขา บอกมาลักษณะของตุ๊กตายาง คุณชมเขาด้วยเหรอ อ๋อ อ๋อ
ก็ไปตรวจสอบแล้วมันก็สูงใหญ่เท่าคนจริงกู้ภัยทุกคนหัวล้อกันออกมาหมด
ก็ตกใจกันไปหมดเลยเอาถามเป็นของใครใครมาทิ้งเอาไว้
คนที่อยู่ในระแวกนี้เขาบอกว่าก็ตอนเช้าไปทำงานเดินผ่าน
ก็เห็นอยู่แล้วไม่รู้ว่าของใครเหมือนกันตอนไปเนี่ยไม่กล้าเปิด
ตอนกลับมันยังอยู่ก็เลยขอแง้มดูไปเห็นเส้นผมก็ตกใจ
ก็แจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยมานะฮะก็สันนิษฐานว่า
อาจจะเป็นคุณผู้ชายพ่อบ้านใจกล้า แอบเมียสั่งซื้อออนไลน์มา จ้ะ
แต่เมียไปเจอก็เลยเอาตุ๊กตายางไปโยนทิ้งเอาไว้แบบนี้
แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นของใครนะก็คงไม่มีใครกล้าแสดงตัว
รับว่าเป็นของผมหรอกอะไรแบบนี้นะอะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่สุดท้าย
ก็เป็นแค่ตุ๊กตายางตอนแรกคนก็ตกใจไปนึกว่าฆ่าหันศพแล้วไปโยนทิ้ง
เป็นการคาดการณ์เฉยแต่พ่อบ้านคนนั้นที่เอามาทิ้งจะกล้ายอมรับไหมล่ะ
ไม่รู้ตอนนี้พ่อบ้านคนนั้นถูกเมียยังไงหรือยังไปแล้ว ยังไม่ทราบเหมือนกัน